นะครับคุณผู้ชมมาต่อที่เรื่องของอาหารการกิน

ไม่รู้ทั้งสองท่านเคยเจอของแปลกในอาหารบ้างหรือเปล่า

เนี่ยเก้าโมงกว่าทานข้าวกันอยู่ใช่ไหม

ผู้ชายคนนี้เขาไปซื้อน้ำตกหมูมาทาน

ลิ้นไปโดนเอ๊ะอะไรแข็งในปาก

เข็มฉีดยามันอยู่ในเนื้อหมู
นี่ถ้าไปโดนลิ้นหรือว่าไปโดนแบบ

แต่ไม่ได้ดุลแบบแรงมากเพราะอารามสงสัยว่าเอ๊ะอะไรอยู่ในปาก

เขาบอกมาได้ไงเนี่ยเข็มฉีดยาในเนื้อหมู
แล้วมันเป็นน้ำตกคือมันต้องผ่านกระบวนการหั่นมาแล้วใช่ไหม
หั่นเป็นแบบอะไรอะเป็นชิ้นก่อนที่จะทำเป็นน้ำตกอะเนอะ
บอกว่าโอ้โหไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองอวสารน้ำตกหมู

เขาบอกว่ากรูเนี่ยเจอในน้ำตก

โพสต์กับโพสต์ ครับนะหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าซื้อมาจากร้านแห่งหนึ่งย่านดอนเมืองกรุงเทพ
เคี้ยวอยู่รู้สึกเอ๊ะกระดูกอ่อนหรือเปล่านะ

ก็เลยต้องคายออกมาปรากฏว่ามันคือเข็มฉีดยาครับ
โชคดีนะมันไม่แทงแบบกระพุงแก้มหรือแทงลิ้นแทงปากเนอะ

เจ้าของโพสต์เขาเชื่อว่าเข็มฉีดยามันก็คงจะมาในกระบวนการของการดูแลหมูแหละ
ส่วนเรื่องนี้เขาบอกว่าโพสต์ต้องการเตือนภัย
แต่ไม่ได้จะเอาเรื่องร้านค้าขายน้ำตกหมูหรอกนะ
แต่เตือนภัยเช้านี้เที่ยงนี้เย็นนี้ใครทานอะไรก็ระวังให้ดี
แล้วก็ฝากคนทำด้วยตรวจสอบด้วยว่าเนื้อหมูคุณมันปลอดภัยหรือเปล่านะฮะค่ะ
ช่วงนี้ต้องขอบคุณล่ามภาษามือด้วยอาจารย์พระวันแสงสุนทรนะครับ